วันนี้อาจารย์สุภาพมาพร้อมกับความสดใสเหมือนกัน

เรื่องของทัวร์ที่ไปลงกรกต.

ในการที่จะจับปรับคนเล่นคนขาย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระบอกเล็กอย่างพวก เราอันนี้ไม่เป็นไร ได้
ใช่นะฮะดังนั้นติดตามฟังจากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เสื้อสดใสแต่ว่าเรื่องที่จะพูดเนี่ย
อาจจะทำให้มีความรู้สึกขัดใจขัดอารมณ์หน่อย
เพราะว่าวันนี้เริ่มต้นด้วยคำเตือนจากสคบที่เป็นหัวข่าว
สคบห้ามทำนำปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเล่นสงกรานต์
อีกหัวข่าวบอกคนขายเจอโทษหนัก โทษทั้งจำคุก ทั้งปรับ
ข่าวนี้มาจากเลขาสคบ คุณทศรอัต ธนิตพันธ์
ท่านบอกว่าไอ้เครื่องเล่นฉีดน้ำที่มีลักษณะเป็นกระบอกสูบ
แล้วก็ใช้แรงอัดกระแทกน้ำในกระบอกสูบโดยตรง
เป็นสินค้า ที่สคบสั่งห้ามขายครับ
ไม่ใช่เพิ่งมาห้ามเอาตอนนี้นะ ห้ามมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่เอากันไม่อยู่ดูกันไม่ทั่ว
ถามว่าทำไมเขาถึงห้ามขาย ห้ามเล่น
ก็เพราะว่าเขามีการทดสอบ
ทางการแพทย์ พบว่าน้ำที่ผ่าน
การกระแทกโดยตรง ผ่านกระบอกสูบเนี่ย
มันมีความ มันมีความแรง ขนาดที่เป็นอันตราย
ถ้าฉีดเข้าตาตาบอดได้
ฉะนั้นถึงจะเป็นข้อห้ามเก่า
แต่นำมาบอกกล่าวกันอีกทีนึง

ถ้าเห็นวิวัฒนาการการพัฒนาปืนฉีดน้ำเนี่ย

ที่สั่งเข้ามาจากจีนมั่งอะไรมั่ง
โอ้โหกระบอกใหญ่ เล่นสนุก
ใครใหญ่กว่าคนนั้นเท่

ของใครมีความดันแรงอัดแรงฉีดเหนือกว่า
กระบอกเล็กก็หลบไป

มันอันตราย เพราะว่ามันทำให้ตาบอดได้

เลขาสคบท่านก็มาคาดโทษว่า
ใครขายมีโทษจำคุกสามปีนะ
หรือจะมีการถ้าปรับก็ไม่เกินห้าแสน

ถ้าจะจับต้องจับคนขายนะ
จับแหล่งขายจากแหล่งนำข้าว
แต่อย่าจับคนที่เขาซื้อ
เขากำลังเล่นอยู่เพราะเขาไม่รู้
เขาก็เห็นวางขายกันเกลื่อนเขาก็ซื้อมาเล่น
ถ้าไปจับคนเล่นนี่ไม่เห็นด้วย
ฝรั่งที่เข้ามาเล่นสงกรานต์เขาก็สนุก

คุยกันไม่รู้เรื่องฝรั่งจะย้อนถามว่า
แล้วทำไมตอนขายขายได้ทำไมซื้อมา ไม่ได้
อันนี้ก็ ก็ขอร้องว่า

ทีนี้ ถ้าไม่อยากให้ขัดอารมณ์มากนัก
ก็ต้องระวัง ก็คือว่า

อย่าไปฉีดใส่หน้าเดี๋ยวมันเข้าตาแล้วจะยุ่ง

ที่โปรยไว้ข้างต้นก็คือว่า

กรกตก็ถูกสาดเข้าอย่างจังเลยครับ

มีหัวข่าวว่าลุมจวกเละ
หกกกต พร้อมใจกันบินไปต่างประเทศ
ข่าวที่สอง อ้างว่าตรวจดูความพร้อมเลือกตั้ง
ผลเสียก็คือทำให้เสียโอกาสในการประชุมขยายกาบัตรล่วงหน้า
อันนี้ข่าวรายละเอียดก็คือว่า
มีเสียงเรียกร้องให้กกตออกมาวินิจฉัย
นโยบายหาเสียงประชานิยมของพรรคการเมืองว่าทำได้หรือไม่ได้

ข้อที่สองเขาเรียกร้องให้กกต.พิจารณาขยายระยะเวลา
ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเพิ่มเติม
เพราะว่าวันสุดท้ายเนี่ยมันเกิดมีปัญหาระบบล่ม
นี่สองเรื่องที่เขาเรียกร้อง
แต่ว่าเรียกร้องแล้วมันทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรครับ
เพราะขณะนี้กกตทั้งหกคน ไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในเมืองไทย

เดินทางไปดูการเตรียมการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ไปกันตั้งแต่วันที่สี่แล้ว
อ้าวทีนี้มาดูว่าใครไปไหน
ลกับกกตฉัตรชัยจันทร์ไพรศรี
ไปประเทศอังกาลีกับสโลวาเกีย
ตัวประธานกกตเองคุณอิทธิพรบุญประคอง ไปแอฟริกา
กกตทิติเชษฐ์นุชนาถไปสหรัฐอเมริกาเลิศวิโรจน์โกวัฒนะไปนิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย
ทั้งหมดเนี่ย จะเดินทางมา กลับมาวันที่สิบสี่เป็นต้นไปทยอยมา
แล้วจะนัดประชุมกรกตกันต่อไปวันที่ยี่สิบห้า
ซึ่งมันก็ กิมจวนมากเพราะเหลือเวลาสิบเก้าวันจะถึงวันเลือกตั้ง

ฉะนั้นไอ้การดำเนินการเรื่องขยายเวลาลงทะเบียนคงทำได้ลำบาก
เพราะเวลาไม่พอนี่ที่ราชการเสียหาย
ทีนี้ต้นตอทัวร์ลงเนี่ย ต้องฟังกกต เก่าคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
อาจารย์สมชัยบอกว่าถ้ามองในเชิงความเหมาะสมของเวลาก็พอมองได้
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเป็นวันหยุดยาวปลอดงาน
แต่บอกเลยว่าช่วงเดินทางไปนั้นเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์กับการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเลย
เพราะอะไร เนื่องจากการเดินทางไปต่างประเทศของทุกกกตก็เพื่อไปดูเตรียมความพร้อม
ในเรื่องการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของประเทศต่างๆ
แต่ว่าช่วงเวลาที่ไปเนี่ย ทราบว่าเป็นช่วงที่จะลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งยังไม่เสร็จสิ้น
รูปแบบการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรก็กำหนดไว้แล้ว
บางทีบางที่ให้เลือกตั้งที่สถานทูต บางแห่งก็ให้ส่งทางไปรษณีย์
ดังนั้นกกตไปก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบ อะไรได้
แล้วยังไม่รู้ว่า จะสามารถที่จะจะทราบปัญหาที่เกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะการเลือกตั้งมันยังไม่เกิด
ทีนี้ประเทศที่ไปเนี่ยอาจารย์สมชัยบอก
อย่างโซนฮังการีสโลวาเกียเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีคนไทยอยู่จำนวนมากแค่ไหน
หรือมีปัญหาเกิดขึ้นมาจากอะไรจนต้องไปทั้งสองประเทศนี้

ส่วนโซนเยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์เชื่อว่ามีคนไทยเยอะ
แต่ว่ากรกตชุดนี้ ก็ไปดูงานมาแล้วนี่
ตอนเลือกตั้งหกสอง แล้วไปดูซ้ำทำไม
ส่วนโซนแอฟริกาที่ประธานไปเองเนี่ยเข้าใจว่ามีค่าจ่ายในการเดินทางสูงที่สุด
สหรัฐเนี่ยเชื่อว่ามีคนไทยอยู่จำนวนมาก
แต่ว่ากรกตทิติเชษที่ไปดูงานเนี่ย
จะมีโอกาสได้พบหรือพูดคุย
ปัญหากับคนไทยโดยตรงหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศที่น่าไปดูงาน
เรื่องนี้คงต้องให้สังคมถามต่อไปว่า
การไปดูงานครั้งนี้ใช้งบเท่าไหร่
ตอนปีหกสองเนี่ยใช้ไปสิบสองล้าน
คราวนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีงบใกล้เคียงกัน
เพียงแต่ว่าการไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับการเลือกตั้ง
นอกราชอาณาจักรเท่านั้นเอง
นี่ นี่เรื่องของอาจารย์สมชัย
ทีนี้อีกด้านหนึ่งที่กกตทัวร์ลง
มีหัวข่าววันนี้ ยุฟ้องกกต ทำงานบกพร่อง

คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
บอกว่าที่ทำงานบกพร่องเป็นยังไง
เขาอธิบายว่าการทำงานของกกตเรื่องระบบเลือกตั้ง

ทั้งที่ควรทราบล่วงหน้าว่าเหตุแบบนี้

กับการลงทะเบียนของประชาชนที่ระบบล่มได้บ้าง
ประชาชนสองล้านคนที่ลงทะเบียน

เพราะหากไม่ไปเลือกตั้ง
สิทธิทางการเมืองพวกเขาก็ถูกตัด
กับกกตได้ไหม แนะนำประชาชนที่เสียสิทธิ์ในครั้งนี้
ไปขออาศัยบารมีศาลเพิกถอนกกตชุดนี้สิ
กรณีนี้กกตรับผิดชอบอะไรบ้างมีแต่นิ่งและตีมึนทำหน้างงง
ทำงานแบบนี้ ขอแนะนำว่าควรไปพักผ่อน เสียดายภาษีที่ประชาชนต้องจ่าย
นี่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ฉะนั้นช่วงนี้กรกตก็โดนหนักหน่อยโดนเอาคืนนะครับ
กกตกับพรรคการเมืองเนี่ยก็เหมือนลิ้นกับฟัน เจอกันอย่างนี้ประจำ
กรกตก็ทำกับนักการเมืองพักการเมืองไว้เยอะ
คราวนี้พอสบช่อง พรรคการเมืองนักการเมืองก็สวนกลับกกต.
นี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันสงกรานต์วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ